ดูอีกความคืบหน้านะฮะนี่ก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นในวันเวลาใกล้เลี่ยกันเลย
คราวนี้เด็กสิบสี่เด็กชายอายุสิบสี่น้องเขียดนะฮะ
ถูกอุ้มไปจับมัดมือแล้วก็รุมกระทืบ
คือกลุ่มคนที่ทำร้ายเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านอ้างว่าเด็กไปขโมยทองกับเงินสดไปสามพันบาท
ทำร้ายเสร็จก็ปล่อยเขากลับบ้าน สุดท้ายเด็กเนี่ยคลานสมซานมานอนตายที่บ้านญาติ ค่ะ
เด็กสิบสี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุได้สามคนแล้วนะครับ
แต่ยังไม่หมดนะฮะนี่ครับสามคนนี้
วันนี้ตำรวจนำตัวมาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยเฉพาะจุดที่บอกว่าจับเด็กมาแล้วเอามาเค้นเรื่องขโมยทอง
สพห้วยใหญ่นะฮะ คุมตัวมาผู้ต้องหาในคดีอุ้มฆ่าน้องเขียด
เด็กชายวัยสิบสี่ปีมาซ้อมทรมานจนเขาเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยหัวหนองบนนะครับในพื้นที่หมู่สิบตำบลห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี ผู้ต้องหาสามคนนะครับที่จับได้และพามาชี้จุดทำแผน
มีนายพัชรพลกิ่งคล้ายชื่อเล่นชื่อพีช อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นายนัทพงศ์ชุ่มเย็นชื่อเล่นชื่อนัทอายุยี่สิบหก
และนายกฤษดาเงินทวมหรือว่านายแปบอายุยี่สิบสองนี่สามคนนี้นะฮะ
ที่ตำรวจสพห้วยใหญ่พาไปชี้จุดเนี่ย จุดแรกนะครับเป็นจุด ซอยข้างบ้าน ของผู้ต้องหา
เป็นจุดที่อุ้มน้องเขียดมารุมซ้อมรุมทำร้ายร่างกาย
หลังจากนั้นทั้งหมดบอกว่าได้พาเขียดนี่ขึ้นจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้ง
อันนี้เจ้าหน้าที่พาขึ้นนะฮะพาขึ้นนะฮะขึ้นซาเล้งนะครับไปค้นหาจุดซ่อนทอง จุดที่หาว่าเขียดเขาเอาทองมา จุดแรกเป็นบ้านนา
น้องเขียดที่ห้องครัวหลังบ้าน กับในรถยนต์ของน้าของน้องเขียดเขา นี่นะฮะอันนี้เป็นจุดแรกที่มาชี้จุดทำแผนนะครับ
ส่วนจุดที่สองเป็นบริเวณบ้านพักของน้องเขียดนะฮะ แล้วอีกจุดหนึ่งเป็นบ้านพ่อของน้องเขียด
คือผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าพาเขียดมาเค้นเพื่อจะหาที่ซ่อนทองเนี่ยสุดท้ายหาทองไม่เจอนะฮะ ก็เลยพาน้องเขียดเนี่ยไป
ส่งที่บ้านแต่เขียดนี่เสียชีวิต ไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะครับ ระหว่างการทำแผนนะฮะในพีซนะครับ
บอกว่าเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายน้องเขียดนะครับเพื่อเค้นเอาความจริงเรื่องการขโมยทองน้ำหนักหนึ่งบาท
กับเงินสดสามพันบาท ทีนี้พอเอามาเค้นเอามาหาแล้วหาทองไม่เจอก็เลยโกรธแล้วก็แค้น
ลงมือทำร้ายร่างกายน้องเขียดแต่ไม่คิดว่าเขียดจะเสียชีวิต
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า พ่อของเขาเนี่ยนะ ก็ทำร้ายเขียดด้วย
เด็กเนี่ยพยายามต่อต้านเราไหมแบบว่าเออจะหนีจะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม หยิบมีดเลย
มาร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าเขาอ้อนวอนเราไหม
มันไม่ให้เรา แล้วตอนที่มันโดนเยอะมันไม่หนีไม่อะไรเหรอ?
ไม่คิดว่ามันจะหนีเหรอ มันขอร้องขอชีวิตไหม
ถ้าสมมุติว่าเด็กยังไม่ตายเราจะกลับมาทำร้ายเขาอีกไหม ไม่ครับ

เนี่ยที่เราเตะ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้หลักฐานเด็ดนะครับ

เริ่มต้นจากวันที่ สิบหก กันยายน
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที

นี่เป็นหนึ่งในกลุ่มคนร้ายนะฮะเป็นพ่อของนายพีช ขี่จักรยานยนต์ไปตามถนน
เพื่อไปเอาตัวน้องเขียดมาจากบ้านเพื่อน
จากนั้นถัดมาไม่กี่นาทีนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
จะเห็นนายภูลฮิรันเนี่ยขี่จักรยานยนต์กลับมาทางบ้าน
แล้วมีเขียดนั่งอยู่ที่ด้านหน้า
ถ้าดูจากภาพก็คือพยายามล็อกตัวไว้

เห็นไหมให้นั่งด้านหน้าเลยล็อกตัวเลยไม่ให้หนี
ตอนนั้นน้องเขียดก็ถ้าดูตรงนี้ก็เหมือนกับนั่งตัวเกร็งเลยนะ
เพราะว่าถูกทำร้ายมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
จากนั้นนายภูลฮิรันนะครับขี่รถมาอีกรอบนึงนะครับ
เพื่อรับตัวน้องไผ่และน้องติ๊ก เพื่อนของน้องเขียด
ตอนที่มารับเนี่ยบอกเดี๋ยวไปดูเพื่อนเองซะ
ทั้งสองคนก็ไปเขาเป็นห่วงเพื่อน
พอในภูลฮิรันมาบอกก็รีบไป
แต่ในภูลฮิรันเนี่ยขู่เอาไว้บอกถ้าใครช่วยเขียดนะเดี๋ยวโดนด้วย
เด็กสองคนบอกเลยไม่กล้าช่วยนะครับ
เราได้คุยกับพ่อของ นายนัตพงศ์นะฮะหรือว่านัทนะฮะ

พ่อบอกความจริงแล้วลูกชายผมเป็นคนดีมากนะ
มาเสียตอนติดเพื่อนนี่แหละ
แล้วนัทก็ซื้อยามาให้เขียดด้วย
แต่ไม่ได้กะถึงขั้นจะทำร้ายเขียดจนตายนะ
ต้องขอโทษฝั่งครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วย
ลูกชายของพ่อเนี่ยมีส่วนร่วมทำให้เด็กตาย
ก็มันก็ยังซื้อนมซื้ออะไรมาให้คนเจ็บอยู่ ไม่คิดว่ามันจะตายอะไรเงี้ย ครับ อืม
จะไปโรงพยาบาลนี่ว่าไปเจอพ่อของเด็กพอดีเลยก็

เราเป็นพ่อของนัทอยากขอโทษทางฝั่งคนตายแทนนัทไหม
ไม่ผมก็ขอโทษแหละว่าลูกไปทำอย่างนี้มันหลวมตัวไปกับเขาแล้ว
ทีนี้ที่ น้องเขียดถูกซ้อมแล้วก็ กลับมาเสียชีวิตที่บ้านญาติเนี่ย
เขาบอกโอ้โหถึงขั้นแบบคลานสมซานมาเลยเนี่ย
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับน้าชายของน้องเขียดนะฮะ

น้าพาไปดูรถกระบะที่เขียดเนี่ยชอบไปนอนอยู่ในรถ
เพราะเขียดนี่เขาขาดความอบอุ่นนะ
เขาก็จะชอบมานอนอยู่แถวนี้นะ
น้าเชื่อว่าสาเหตุที่หลานชายมานอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน
เพราะคงคิดถึงแม่
ซึ่งเขาจะเรียกย่านะย่าของน้องเขียดเรียกว่าแม่
เพราะเลี้ยงเขียดมาตั้งแต่เด็กเขาก็จะผูกพันที่สุด
ก็คงรู้ตัวว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาถ้าจะต้องตายเนี่ย
อยากมาตายใกล้บ้านย่าจะได้ไปอยู่กับย่า
กลับมามาหาแม่เพราะแม่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กครับ
คง ที่สุดท้ายแล้วที่มันจะมา
ดื้อมันก็ดื้อสองอย่าง ตามเด็กภาษาเด็ก

คือเด็กก็ครอบครัวก็ขาดความอบอุ่น

แต่ว่าจุดจบเขาคือไม่ใช่เรื่องของการถูกทำร้ายจนตายนะฮะ
เขาต้องถูกพาไปอบรมสั่งสอนใช่ไหม
คดีขึ้นศาลเด็กก็รับโทษก็เข้าสถานพินิษฐ์ ไปอบรมบ่มนิสัย
ใช่ค่ะ จะได้ออกมาเติบโตเป็นคนดีของสังคมไม่ใช่ มารุมทำร้ายเขาจนเขาตาย
แบบนี้ค่ะ นี่ไม่ใช่จุดจบของของเด็กที่ว่าโอ้โหเด็กขี้ขโมยเหลือเกิน
อย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ ท่านผู้ชมครับ พยานปากสำคัญว่าเขียด
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยคือเพื่อนของเขานะฮะ
น้องไผ่กับน้องติ๊กนะ ที่ว่า ในภูลฮิรันในเพจ ค่ะ
มารับบอกเดี๋ยวไปดูเพื่อนเองซะแต่ห้ามช่วยนะเนี่ยฮะ
นี่น้องไผ่นะน้องไผ่อายุสิบสี่นะครับ

ว่าเขียดเนี่ยถูกกลุ่มคนร้ายเนี่ยที่ทำร้ายเนี่ย
ตบหน้าสามสิบกว่าที
คือ เขียดเนี่ยถึงขั้นแบบเจ็บหนักแบบสะบักสะบอม
ร้องไห้แล้วมองมาที่ไผ่กับติ๊ก
กับติ๊กบอกสงสารเพื่อนเหลือเกินแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง คอมแบทนะ คือไผ่กับติ๊กเนี่ยบอกว่ายอมรับว่าเขียด มีนิสัยขี้ขโมย โห อืม
ตอนเด็กพวกเขาก็เคยโดนจับพร้อมกันแล้วรอบนึง
เพราะไปโกหกว่าเจอเงินตกอยู่แต่จริงแล้วเนี่ยไปขโมยเข้ามา
แต่นี่มันก็ไม่ใช่จุดจบของเขียดไม่ใช่เหรอ
ตอนที่ผมอยู่หลังบ้านตะเพศที่ตะเพศพาผมไปด้วยอะ

ใช่มองว่าผมกับไอ้ติ๊กมันก็ร้องไห้

ยังตอนนั้นยังเพราะผมเคยโดนจับไปรอบมึงกับมันเนี่ยเพราะมัน อืมทำอะไร

ไปขโมยตังค์บ้านใครมาไม่รู้มันบอกว่าเจอร่วงข้างถนน
หกพันผมกับไอ้ติ๊กก็อยู่ในเหตุการณ์ นี่มันมาแบ่งผมผมไม่อยากจะได้หรอก
มันแบ่งไงผมนึกว่ามันเจอร่วงจริง มันแบ่งมาพักเดียวนั้นแหละ
เขาลงมากันสองคนกระทืบไปเขียด
คือชาวบ้านเขาเลยไปย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ
เมื่อสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับปีนี้นะครับ
วันนั้นมีไฟไหม้สารเจ้าของทางเทศบาล
แล้วพอเขาไปดูกล้องวงจรปิดกันเนี่ย มันจะเห็นเงาแวบ ว่าเป็นน้องเขียด
นี่ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยไปพาเขียดมาแล้วบอกว่า ทำหรือเปล่า
คือน้องเขียดก็บอกว่าไม่ได้ทำ ถ้าทำก็ขอให้เขามีอันเป็นไปก็แล้วกัน
เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเหตุการณ์
ที่ถึงขั้นทำให้เขียดต้องเสียชีวิตหรือเปล่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นก็สอนเขียดนะบอกเอออย่าทำนิสัยนักเล็กขโมยน้อยนะ
วันนี้เริ่มลักขโมยของคนรอบตัววันหน้าเดี๋ยวจะทำมากกว่านี้ขอให้เลิกซะ

ว่าในเพจนะครับซึ่งเป็นคนที่ขี่รถไปรับน้องเขียด
ตอนห้าโมงเย็นสิบหกกันยายน แล้วเอาตัวไปทำร้ายนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามีประวัติโชคโชนนะฮะนายภูลฮิรัน เข้าออกเรือนจำบ่อยมาก
ครั้งด้วยกันนะฮะตามประวัติคดีนะครับ สองห้าห้าสี่ สองห้าห้าห้า สองห้าห้าหก และสองห้า
ส่วนใหญ่เป็นคดียาเสพติดทั้งเสพและครอบครอง
ในพื้นที่สพห้วยใหญ่นี่แหละที่ชนบุรี
ผู้ร่วมก่อเหตุที่ยังหนีอีกคนนึงนะฮะวันนี้จับได้สามนะครับ
เท่ากับว่ายังหนีอีกสองนะฮะชื่อนายุทธ์อายุยี่สิบสามปี
กำลังติดตามตัวอยู่เหมือนกัน ส่วนศพของน้องเขียด
จะรับออกจากนิติเวศวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวทางครอบครัวจะรับมาบำเพ็ญกุศล